คุณผู้ชมครับในที่สุดในที่สุด
พระมหาสมปองตาลปุตโตท่านก็ลาศิกขาแล้วนะครับ
มาเป็นนายสมปอง นครไทยสงฆ์ อ่า
จำชื่อนี้ไว้ให้ดีกับเพจแม่ปองอีกเพจหนึ่งนะฮะ

ก็ลาศิกขาด้วยเลิกในเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีที่ผ่านมาครับคุณผู้ ชมฮะ อืมค่ะ
พระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับที่ตอนนี้ต้องเรียกว่า
นายสมปองนครไทยสงฆ์อายุสี่สิบสามปีนะฮะ
ท่านถือเลิกเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีลาสิกขาแล้วนะครับ
ที่วัดยานาวาหลังจากก่อนหน้านี้นะครับ
มีกระแสข่าวว่าท่านจะไปลาศิกขาที่วัดสะเกดนะฮะ
เหมือนกับตอนที่ทิศไพรวันศึกนะฮะ
ก่อนหน้าที่จะศึกนะครับหรือจะลาศิกขา
นายสมปองนะครับได้เปิดเผยผ่านแหล่งข่าวทางโทรศัพท์
บอกว่าจะขอเก็บตัวและงดให้สัมภาษณ์สื่อ
ยังไงก็ไม่ได้ภาพผมหรอกผมจะคุมตัวนะ
จะแบบดูแลตัวเองนะฮะ
นอกจากคุณจะวิ่งมากระชากเสื้อผ้าผมออก

แล้วก็บอกให้สื่อมวลชนที่ปักหลักรอทำข่าวเนี่ย

จะให้สัมภาษณ์กับสื่อทีเดียว
เนื่องจากจะไปออกรายการทีวีรายการ
ที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ก่อนครับ

ผมเอาผมเอาผ้าห่มคลุมตัวด้วยคุณไม่ได้พรากผมหรอก

เดี๋ยวปักโพสต์ให้เลยดูในโพสต์สำรองอีกสิบนาที

แต่ถ้าวันนี้ผมห่มผ้าเลย
นี่แหละฮะย้อนไปหน่อยไหมย้อนไปหน่อยนะครับเพจแม่ปอง
แม่ปองโพสต์คลิปวิดีโอพระมหาสมปองทำภารกิจสุดท้าย
ก่อนลาศิกขาไปแจกถุงยางชีพต้านภัยหนาวที่วัดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่นู่นนะฮะ
แล้วก็โพสต์คลิปบรรยากาศบนเครื่องบินพร้อมบรรยายว่า
เมฆสวยฟ้าใสในวันลาศิกขาอีกมุมหนึ่งก็ใจหาย
นี่คือสิ่งที่โพสต์เอาไว้นอกจากนี้นะครับในเพจแม่ปอง
ยังได้โพสต์ข้อความระบุว่าขอบคุณสามสิบปีในวงการสงฆ์
ขอเป็นอุบาสก ยอยกพระพุทธศาสนา อุปถัมภ์พระเถรานุเถระ
พระหนุ่มเนรน้อยส่งเสริมการเรียนบาลีไปตลอดชีวิตของแม่ปองครับผม
นี่ฮะเป็นความเคลื่อนไหวของ นายสมปองนครไทยสงฆ์
ก็ต้องเรียกชื่อใหม่แล้วนะคะนายสมปองนครไทยสงฆ์ค่ะ